คุณผู้ชมครับตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ออกมาแถลงคดีนี้แหละคดีนี้แหละนะฮะ
ยืนยันว่าการดำเนินคดีการออกหมายจับ
ดำเนินไปตามพยานหลักฐาน
ไม่มีแรงกดดันนะครับจากห้าคนบนเรือ
แต่ทั้งห้าคนบนเรือเนี่ยให้การปฏิเสธทั้งหมดนะ
พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญครับรองผู้บัญชา
การตำรวจภูทรภาคหนึ่งแถลงความคืบหน้าคดีคุณแตงโมเสีย ชีวิตว่า
ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
และดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทั้งห้าคนบนเรือคือ
นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ

นายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือโรเบิร์ตถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับเรือโดยไม่ได้รับใบประกาศนียบัตร
ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ
ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ
ส่วนนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือแซนนะ
ถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรณ์หรือว่าจ๊อป
ถูกแจ้งข้อหาช่วยผู้อื่น
มิให้ต้องรับโทษทางอาญา
และข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำ
ส่วนนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติก
ถูกแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จครับ

การแจ้งข้อหากับกลุ่มคนบนเรือนะฮะ
ที่เป็นกุญซือเนี่ยแน่นอนแล้วหนึ่งคน
วันนี้แล้วข้อหาอะไรล่ะครับท่าน
ในข้อหาให้การเท็จยุโยง
ให้คำแนะนำกับคนบนเรือทั้งห้าคน

เป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับรูปคดีทั้งหมด

ไม่ว่าทางให้การพยานบุคคลหรือพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราได้มา
ผมว่าพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับรูปคดีที่ข้อหาที่จะเหมาะสมหรือไม่
ซึ่งพนักงานสืบสอบ ต้องต้องใช้ดุลพินิจต้องบอกว่าคดีไม่ไม่ได้เร็วและช้านะครับ
แต่ว่าการตรวจสอบพวกนี้มันต้องยืนยันเหมือนกับ make sure ให้ที่สุดว่า
สิ่งพวกนี้มันเป็นความผิด เราถึงดำเนินการแจ้งข้อหานะครับ
ที่เป็นกระแสล่าสุดที่บอกทนายสิทธาบอกว่า
ผมทราบจากพนักงานสืบสวนก็ถามว่าไม่ใช่
ไม่มีข้อมูลเรื่องเรื่องอาชีพครับแต่เป็นบุคคลที่เขารู้จักนะครับ

ส่วนที่ทนายตั้มไปออกรายการโทรทัศน์แล้วพูดว่า
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีและท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธร
จังหวัดนนทบุรีเนี่ยขอให้ทนายตั้มนะฮะ ให้การยืนยัน
ว่าจ๊อปกับโรเบิร์ตโรเบิร์ตเนี่ยนะฮะให้การไม่มีพิรุษนั้น
จากการสอบถามท่านภูมิกับทราบว่าไม่เป็นความจริง
เพราะเป็นการพูดคุยเรื่องธรรมดาทั่วไปเท่านั้น
โดยคำให้การมีการลงชื่อรับรองไปแล้ว
ทุกอย่างอยู่ในสำนวนส่วนท่านผู้กำกับ
จะแจ้งความกลับหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ทางนี้ตำรวจคาดว่าจะสรุปสำนวนคดี
ได้ก่อน ยี่สิบสี่ เมษายน

จ๊อปไปรับทราบข้อเก่าหา
ทนายของในจ๊อปออกมาบอกว่า
จ๊อปปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็ยืนยันว่านายจ๊อปนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ